มีผู้รู้ทางศาสนาได้ให้คำจำกัดความคำนี้

นั่นก็คือการลงโทษพระสงฆ์ประเภทหนึ่ง
โดยการคว่ำบาดไม่คบไม่หาไม่ต้อนรับพระ

แต่ก็ยกเลิกได้เมื่อพระรูปนั้นสำนึกผิด

ที่ต้องการที่จะขอให้พระสงฆ์ทั่วสังคมณฑล

แล้วก็เริ่มมีความเห็นบางส่วน
จากโลกโซเชียลนะครับที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่า
รัฐบาลไม่มีอำนาจพิจารณาในกรณีพระพุทธอิสระ
โดยให้เป็นเรื่องที่สำนักพระพุทธศาสนาชี้ขาด
โดยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ระบุว่าได้เห็นประกาศของเครือข่ายพระสังคาธิการแห่งคณะสงฆ์ไทย
ที่ขอนิมนต์พระสงฆ์ทั่วสังคมณฑลลงอุกเขปนิยกรรมกับพระสุวิทธิรธรรมโม
หรือพระพุทธอิสระวัดอ้อน้อย
โดยระบุนะครับว่าเป็นอำนาจพิจารณาของสำนักพระพุทธศาสนา
ว่าพระพุทธอิสระกระทำผิดพระธรรมวินัยหรือไม่
ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลที่จะไปพิจารณาว่าจะพ้นหรือไม่พ้นจากความเป็นสงฆ์
ขณะเดียวกันก็ไม่กังวลว่าจะมีพระสงฆ์ออกมาเคลื่อนไหว

หลังจากกระบวนการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชอย่างไม่แล้วเสร็จ
ของคณะสงฆ์ไปคณะสงฆ์จะทำอะไรก็เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ คือไม่ไม่เหมาะสมในในเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องพระธรรมวินัยเนี่ยก็เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ถูกไหมรัฐบาลจะไปเกี่ยวกับพระธรรมวินัยเนี่ย
ส่วนความเห็นในกระแสโลกโซเชียลนะครับ
เน็ตส่วนใหญ่มองว่าพระพุทธอิสระวางตัวไม่เหมาะสมกับสมณเพศ
อย่างแฟนเพจเฟซบุ๊คชื่อดังที่ต่อต้านสิ่งงมงาย
ระบุว่าเห็นด้วยที่จะทำอุเคปนิยกรรมพุทธอิสระ
และพระที่ทำผิดกฎหมายในกรณีต่าง
ฝ่าฝืนการชุมนุมและเป็นแกนนำสงฆ์ปะทะกับทหาร
ขณะที่ชาวเน็ตอีกด้านก็มองว่าพระที่จะขับไล่หลวงปู่
ถ้าออกมาแสดงก็ไม่ใช่พระจริง
เพราะจริงต้องละแล้วซึ่งกิเลสโทสะโมหะและโลภะครับ